นักร้องสาวเสียงดีพัชชานะคะคุณผู้ชมค่ะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงด้วยนามสกุล เอ เอฟ
มาอย่างยาวนานถึงสิบหกปีล่าสุดค่ะตอนนี้เปลี่ยนค่ายย้ายสังกัดแล้วนะคะ
ขอไปซบค่ายดังอย่างมิวสิครีมประเดิมโปรเจกต์เพลงประชันเสียงกับอ๊อฟปองศักดิ์นิวจิ๋ว
โอ้โหแต่ละคนนี้เสียงดีทั้งนั้นเลยนะคะส่วนเรื่องที่ชอบกรี๊ดหนุ่มจนหวานใจตัวจริง
อย่างพี่ปิงปองศิรศักดิ์ที่พัชชาชอบเรียกว่าลุงแอบหวงและที่เปลยว่า
ถ้ายอดวิวถึงห้าสิบล้านจะแต่งแน่จริงหรือเปล่าเราไปฟังกันเลยค่ะ
ซึ่งในเล้านั้นอาจจะมีอ๊อฟปองศักดิ์ มีนิวจิ๋วมันก็ดีนะเราประหม่าด้วยซ้ำว่าแบบ
เราจะทำได้ดีไหมคนยังจะแบบรอฟังเพลงเราหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าพอ feedback เห็นตอนนี้เรารู้สึกแบบ ขอบคุณค่ะ
ดิฉันไปหนึ่งล้านแล้วนะคะละมุนแบนตามมาเร็วๆ อุ้ยตายแล้ว

กลัวกลัว แต่งงานออกจะดี

ถ้าสมมุติว่าเป็นห้าสิบล้านวิวจริงก็น่าจะมีเงินแต่งแล้ว
ใช่ไหมตอนนั้นงานจ้างคงเยอะ
ถ้าถึงห้าสิบล้านวิวจริงก่อนแต่งเนี่ยต้องทำงานหนักอยู่นะ
ก่อนหน้านี้ดิฉันคิดว่าเขาเป็นคนนิ่งเงียบ

ฉันเชื่อเลยว่าทำไมพี่ปิงปองหลงรักทุกวันนะคะ